ภาพคือไฟมันลุกไหม้ขึ้นมาจากถังแก๊สตลาดสดรู้อยู่แล้ว

กันทุกๆร้านคุณผู้ชมลองไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนค่ะ
โอ้โหแล้วร้านที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยเนี่ย
มันลุกพลึบขึ้นมาเลยอะ ยังดีที่ถังแก๊สไม่ได้ถึงขั้น ครับ
ระเบิดนะคะ กล้องวงจรปิดก็เห็นเลยว่ามีลูกค้าหรือคนที่เขามาซื้อของในตลาดกันเพียบเต็มไปหมด
แล้วอยู่ดีไอ้ไฟมันลุกขึ้นมาเนี่ยอย่างที่บอกจากถังแก๊ส
แล้วกลายเป็นว่าคนที่ก็อยู่บริเวณนั้นทั้งหมดพ่อค้าแม่ค้าตื่นตกใจ
หลายคนพอมีสติหน่อยก็ช่วยกันนี่นี่เอาผ้าละเอาผ้าชุบน้ำ
ไปปิดเอาไว้ตรงบริเวณวาวเอาไปคลุมเอาไว้สุดท้ายใช้เวลาเกือบสักสิบนาที
สามารถดับไฟและปิดวาวแก๊สได้นะคะโอ้นี่ถือว่าโชคดีจริงๆค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าของวันนี้นี่เองคือเป็นร้านขายปลาแห้งทอด
อยู่ในตลาดสดใหม่เทศบาลเมืองยะโสธรค่ะ ตรวจสอบภายในร้านก็ปรากฏว่า
เนี่ยสภาพถังแก๊สเป็นแบบนี้เลยมีร่องรอยของการถูกไฟลุกไหม้
แล้วก็มีคราบสายเคมีดับเพลิงฟุ้งกระจายไปทั่ว
เจ้าของร้านคุณพวงปากาแสนวงค่ะเล่าแบบนี้หลังจากที่เขาขายของเสร็จเรียบร้อยแล้ว
กำลังจะเก็บของลูกสาวไปเก็บเตาแก๊สและมีการถอดสายยางนำแก๊สเพื่อม้วนเก็บ
อันนี้ดิฉันอาจจะยังไม่เข้าใจเท่าไหร่นะ เพราะว่าเราก็ไม่เคยทำเนาะ
ไม่แน่ใจว่าเขาเก็บแบบนี้ประจำหรือเปล่าแล้วทางด้านคุณพวงปากาบอกว่า
วาวแก๊สมันอาจจะหลวมหรืออาจจะลืมปิดวาวแก๊สในถังมันพุ่งพลึบขึ้นมา
แล้วมีเตาถ่านที่ติดไฟได้อยู่ใกล้ๆส่งผลให้ไฟมันลุกขึ้นอย่างรุนแรง
ตัวเขาเองเขาทำอะไรไม่ถูกยืนดูห่างๆแต่โชคดีพ่อค้าแม่ค้าด้วยกันมีสติเข้ามาช่วยกันดับไฟค่ะ
ปลอดภัยนะฮะคุณผู้ชมครับในยุคนี้